พฤติกรรมแบบนี้โอเคไหมคุณผู้ชมลองฟังดู
รอรถพยาบาลมารับยี่สิบเจ็ดระหว่างรอ
ติดเหล้าหิวเหล้าปั่นจักรยานออกไปซื้อเหล้าอะ
พฤติกรรมแบบนี้เป็นไงคะดูคลิปค่ะ
ไม่เกี่ยวนะ พูดไม่ฟังเลยเบิ่งจะไปแพร่เชื้อให้ใครเขาอะมันอันตรายนะ พูดไม่ฟังอะ อ๋อจะไปไหนอะเป็นโอ้โห เขาเชื่อที่ไหนอะตำรวจก็ไม่กล้าเข้ามา แล้วไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเนี่ย เข้ามาเลยนะ บอกไม่ฟังไอ้ตะเบิ่งแกจะไปแพร่เชื้อให้ใครเขา
นี่ไม่สนโลกแล้วก็ไม่สนโรคด้วยนะคะ
คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยอธิบายไว้หมดแล้วแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมไปช้าชัด

เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวซอยอ่อนนุษย์แปดสิบหกกรุงเทพนี่เองค่ะ
ชื่อตะเบิ่งเห็นไหมเรียกตะเบิ่งนะฮะคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าผู้ชายคนนี้

กระทั่งมาทราบว่าตัวเองติดโควิดนี่คือ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทางบ้านของเธอก็คือคนถ่ายคลิปเนี่ยก็เห็นว่าอยู่ตัวคนเดียว
เลยส่งข้าวส่งน้ำให้ทุกมื้อโอ้โหช่วยทุกอย่างเลยอะค่ะ
แล้วก็ประสานโรงพยาบาลให้ด้วยนะคะแต่ขอได้ไหมขออย่างเดียวเลย
ก็คือกักตัวอยู่ที่บ้านระหว่างรอรถพยาบาลมารับ
แต่ชายคนนี้ไม่ยอมค่ะปั่นจักรยานออกไปซื้อเหล้า
เพราะว่าติดเหล้าต้องกินเหล้าทุกวันถ้าไม่กินเดี๋ยวจะลงแดง

แต่ตำรวจไม่มาเพราะว่ากลัวโควิด

ไม่ได้สิฮะ มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่เรื่อง นั่นสิคะ

ทีนี้เธอบอกว่าแจ้งตำรวจแล้วตำรวจไม่มาแบบนี้ไม่รู้จะทำไง
ก็เลยแจ้งชาวเน็ตดีกว่าแจ้งพวกเราดีกว่า
พอเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวตำรวจน่าจะทำงานไวขึ้นค่ะ
แยบยนต์มากฮะต้องขอบคุณคนที่ถ่ายคลิปจริง ฮะ ใช่ค่ะ